ไปดูกระแสไวรัลกันนิดนึงนะคะ
ประโยคที่บอกว่างานไม่ใหญ่แน่นะวี

มันยังฮิตอยู่คุณผู้ชมค่ะแป๊บนึง
เราเนี่ยนะอยากจะให้เห็นมากเลย
ออริจินัลของคนที่พูดประโยคนี้ต้นแบบดั้งเดิม

พี่ไก่สุปรานีค่ะ

เห็นหน้าแล้วต้องร้องอ๋อทันทีเลย

เบลล่าอย่างเงี้ยยัง เอาไปเล่นในติ๊กต็อกอีกนะคะเอาจไม่ต้องอะไร มากเลยค่ะ มีแต่คน กันเองทั้ง นั้นน่ะ

เราไปฟังนะคะเจ้าของต้นฉบับวลีเด็ดนะเขาประชันบทบาท
งานไม่ใหญ่แน่นะวิกับคุณแจ๊กกะลินดีกว่า

ง่ายๆสบายๆเนี่ยแหละ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ถ้างาน
เป็นแบบที่พี่เห็นวิตามข่าวอะไรพวกนั้นอะพี่ไม่อยากไปเลยจ้ะ
งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานง่ายๆ สบายๆ คนกันเอง
ทั้งนั้น จ้ะแล้วเจอกันนะจ๊ะ ไปงานก็ ก็เหมือนเดินเข้าไปงานก็คือ

อาจจะงงว่าเอ๊ะไดหลองนี้คำนี้มาจากไหน
เดี๋ยวนี้เดินไปไหนไม่ว่ามากองถ่าย

คำนี้อยู่ในหัว งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ตอนนี้ใครก็เป็นวิไปหมดแล้ว ตกลงมันใหญ่หรือไม่ใหญ่คะวิ ก็ใหญ่อยู่นะวันนี้หนักหัวอยู่นะวันนี้
ตอนนี้สามนางนพมาศใครใหญ่ที่สุดล่ะคะวี หมายถึงว่ามงใหญ่ หมายถึงอะไรใหญ่